คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ชาวบ้านเขาบอกอุตส่าห์คุณพระช่วย

พระท่านเจ้าอาวาสวัดเขาไปทำกล่องยางชีพแจกจ่ายให้กับประชาชน

พระคุณเจ้าช่วยเหลือชาวบ้านทำกล่องยังชีพให้กับชาวบ้าน
ที่มีผลกระทบจากเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
นี่เป็นภาพที่พระท่านก็ไปนั่งคุมเองเลยทีเดียวเชียวนะครับ
พระลูกวัดแล้วก็ลูกศิษย์วัดอินทามรามจังหวัดสมุทรสงคราม

ไปให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
พระครูพิสิทธิประชานาศหรือว่าหลวงพ่อแดงรอง
เจ้าคณะอำเภออำภาวาแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดอินทาราม
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะทางวัดเองก็แจกสิ่งของให้กับประชาชนไปแล้ว
โดยใช้วิธีการลงพื้นที่ไปแจกถุงยางชีพ
แต่ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้มันก็มีการระบาดของโควิด
นโยบายของรัฐก็คือต้องไม่ให้เจอกัน
ระยะห่างกันอะไรแบบนี้ไม่ให้รวมกลุ่มกัน
ทำให้เดินทางไปแจกของให้กับคนที่เดือดร้อนไม่ได้

ชื่อว่า พระครูพิสิทธิประชานาศ ดร หลวงพ่อแดงนันทิโย
นี่ตามที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้นะฮะทางวัดเองพอใครพิมพ์มา
วัดก็จะโทรศัพท์ไปคุยก่อนถ้าลำบากจริงตรวจสอบแล้วเป็นความจริง
ไม่ได้โกหกก็ช่วยเหลือกันในการส่งกล่องยางชีพไปให้นะฮะ
ทำแบบนี้จนกว่าโควิดจะหมดไปถึงจะเลิกโครงการนี้พระท่านว่าอย่างนั้น
ใครที่คิดจะสร้างบุญกุศลร่วมกันก็ส่งของไปให้ทางวัดได้
ร่วมทำบุญในการส่งกล่องยางชีพให้กับประชาชนได้
พระครูพิสิทธิ์ประชานาถดรหลวงพ่อแดงนันทิโยนะครับ ตอนนี้ใครช่วยได้ช่วยกันนะคะ ใช่ครับ